มามาตามกันต่อเรื่องนี้นะคะที่บอกว่าไปพบศพ
ของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในลำทานน้ำ
หรือเธอไปฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่างไรหรือเปล่า
สุดท้ายมันสะเทือนขวัญและสะเทือนใจ
เพราะคนที่คาดว่าจะเป็นผู้ก่อเหตุนั้น
น่าจะเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่กับเธอตอนสุดท้าย
แล้วเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันด้วย
เหตุการณ์นี้น่ากลัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ

คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพอรับแจ้งทั้งตำรวจทั้งกู้ภัย
ลงพื้นที่แล้วไปเจอมีศพคนตายอยู่ในลำทานน้ำนะคะ
ที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
ไปตรวจสอบค่ะปรากฏว่าคนตายเป็นผู้หญิง
สภาพเนี่ยนอนคว่ำหน้าไม่ได้ใส่เสื้อนะคะใส่แต่กางเกง
เสียชีวิตมาแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่าสามวัน
คุณผู้ชมดูบาดแผลของเธอสิคนตายนางสาวชัดดาทิพย์รอบคอบ
ดูตามนี้เลยเธอนอนคว่ำหน้า
ตรงแขนขวามีแผลสามแผลบริเวณหลังมีหนึ่งแผล
โดนฟันที่หัวบริเวณคิ้วสองแผล
ใบหน้าแก้มขวาอีกสามแผลตรงคอก็โดนนะคะแขนซ้ายด้วย
และที่สำคัญเธอยังถูกราดด้วยน้ำกรด
บริเวณหน้าลงมาครึ่งตัวเลย เจ้าหน้าที่ตอนนั้นเนี่ยตกใจมากนะคะ
โอ้โหสภาพศพน่ากลัวสยดสยองมากนำศพเนี่ยส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
กระทั่งตำรวจไปสืบหาข้อมูลแล้วทราบว่า
คนตายเนี่ยแหละค่ะคือนางสาวชดาทิพย์ อายุสามสิบเอ็ดปี
เธอเป็นคนปล่อยเงินกู้ได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ระแวก
ใกล้เคียงกับจุดที่พบศพตรงนั้นเลย
พบแบบนี้ว่าญาติเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเจอศพ
ญาติมีการโพสต์เฟซบุ๊กประกาศตามหาเธอมาแล้วเมื่อ สองสาม วันก่อนหน้า
ตำรวจไปพาตัวเพื่อนสนิทของคนตายมาสอบถาม
นั่นก็คือนางสาวบุญพาเงินทิพย์อายุสามสิบหกปี
เพราะอะไรเพราะเพื่อนคนนี้เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับคนตาย
หลังจากนั้นตัวนางสาวชฎาทิพย์หายตัวไป
แล้วแม่ของนางสาวชะดาทิพย์คนตายบอกว่า
ทำไมทรัพย์สินในร่างกายของลูกหายไปหลายรายการ
ทีมข่าวของเรายังไปเจอแชทด้วยนะคะ
เป็นข้อความสนทนาของนางบุญภา ที่คุยกับเพื่อนคนอื่น
เกี่ยวกับการหายตัวไปของคนตาย
เป็นลักษณะว่าเพื่อนคนนี้พิมพ์ไปถามไปถามบุญภาว่านี่
เหมือนกับเนี่ยเห็นนางสาวชะดาทิพย์บ้างไหม

แต่เหมือนกับบอกเพื่อนคนนี้ไปว่า
ชวนคนตายมากินเบียร์สองขวดแต่ไปส่งที่บ้านแล้วนะ
ตอนนั้นน่ะคนตายโทรศัพท์ตลอดเวลา
แล้วขอลงระหว่างทางบริเวณบ้านร้าง

แถมยังมีการบอกเพื่อนคนนี้ต่อด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
แถวเนี้ยถิ่นเขาก็คือถิ่นของนางสาวชฎาทิพย์

แต่คุณผู้ชมคะมันมีกล้องวงจรปิด
วงจรปิดนะคะจับภาพได้ตอนนางบุญภา
ลงจากรถมาพร้อมกับลูกชายค่ะ

ลักษณะมีถือถุงเบียร์เข้าไปภายในบ้านด้วย
จากนั้นตอนประมาณสามทุ่ม
ทุ่มเนี่ย เห็นว่าลูกของนางบุญพาเพื่อนสนิทคนนี้ของคนตายนะคะ
และก็ตัวนางบุญพาเองลักษณะเหมือนมีพฤติกรรมมีพิรุษน่าสงสัย
เพราะเปิดประตูบ้านเอาไว้เล็กน้อยเปิดไฟหน้าบ้านเอาไว้
แล้วลักษณะมุดเข้ามุดออกอยู่ในบ้านตัวเองหน้าประตูเนี่ยหลายรอบ
บางจังหวะเหมือนลักษณะเดินมาส่องที่บ้านข้างๆด้วยว่าบ้านข้างๆเขาปิดประตูไปหรือยัง
ลูกเองจริงก็ยังเด็กอยู่ด้วยนะแล้วหลังจากนั้นนางบุญพากลับไปปิดไฟหน้าบ้าน
แล้วลักษณะเหมือนลากอะไรบางอย่างขึ้นรถกระบะไปพร้อมกับลูกชาย
โอ้โหแบบนี้หมายความว่าไงอะตอนเขาก่อเหตุอะก่อเหตุต่อหน้าเด็กเหรอ
คุณปิยชาติค่ะของเราไปที่ห้องเช่าคนก่อเหตุนะคะได้ข้อมูลมาแบบนี้ว่า
ณวันเกิดเหตุเนี่ยมีคนได้ยินเสียงกรีดร้อง แล้วได้ยินเสียงทุบอะไรบางอย่าง
เสียงนี่ดังมากเลย ซึ่งคนก่อเหตุนะเวลานั้นเนี่ยเขาอ้างว่าเขาทะเลาะกับสามี
เพราะสามีเนี่ยจะมาเอาลูกไปอยู่ด้วยแต่คนแถวนั้นเขาบอกว่าน่าแปลก
ตรงที่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นสามีของผู้ก่อเหตุมาหาเลยนะแล้วทำไมถึงบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ทะเลาะกับสามีตัวเอง ช่วงเช้ายังมีการไปถามด้วยนะคะ บอกว่ามีคาแคร์ที่ไหนล้างรถบ้างไหม
นี่นี่จังหวะนี้เห็นไหมเหมือนเข้าเข้าออกออกอุ้มลูกด้วยอะไรด้วย เขาไปถามด้วยนะคะ
คนแถวนั้นว่าเนี่ยเนี่ยมีคาแคร์จะเอารถไปล้างมีที่ล้างรถที่ไหนและยังถามถึงที่ทิ้งขยะด้วย
เราก็ตกใจเราก็วิ่งไปตามเจ้าของบ้านใช่ไหมคะพอวิ่งไปตามเจ้าของบ้านมาดูเจ้าของบ้าน
เจ้าของห้องเช่าอะคนตะโกนถามเขายืนถามอย่างนี้ว่าพี่พี่เป็นอะไรไหมแล้วข้างในตอบมาว่าไม่ไม่ไม่เป็นอะไร
เราก็ได้ยินเสียงกรี๊ดผสมกับเสียงทุบ
ทีนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ไปตามคาแคร์นะคะตามข้อมูลที่เพื่อนบ้านเนี่ยให้ข้อมูลแบบนี้ใช่ไหม
ก็เดาว่าเขาน่าจะไปล้างรถไปล้างรถจริงๆนะพี่อุ๋ย คือคาแคร์ตรงเนี้ยอยู่ห่างจากตรงห้องเช่าตรงเนี้ย อืม
สักประมาณสองโลกว่าๆอะไม่ถึงสามกิโลดีไปเจอเจ้าของคาแคร์ค่ะ
นางวันดีแสงประทีปเขาก็เล่าแบบนี้บอกว่าเออคนก่อเหตุมาล้างรถจริงๆนะ
เอารถกระบะมาล้างตอนประมาณเจ็ดโมงเขาก็รับเอามาล้างแล้วยังมีการเหมือนมาย้ำกับเขาด้วยว่า
ล้างรถให้สะอาดเอี่ยมด้วยนะ พอหลังจากล้างเสร็จคนล้างเนี่ยก็บอกแบบนี้นะคะ
เขาเห็นความผิดปกติของรถอย่างหนึ่งคือผ้ายางข้างหลังอะมันเหมือนมีคราบสีน้ำตาลอยู่
คล้ายกับเป็นคราบเลือดแล้วมันก็ล้างไม่ออกจนกระทั่งเนี่ยคนก่อเหตุมาเอารถไปตอนเก้าโมง
มาดูที่แผ่นยางนี้แล้วยังถามด้วยนะถามคนล้างรถว่าอ้าวทำไมอะล้างไม่ออกเหรอ
มันไปดูว่าออกไม่ออกถึงหลานบอกว่าล้างไม่ออก
ก็หลานก็ไม่รู้ว่ามันติดอะไรมา เออก็ไม่ได้ถามอะ
และด้วยจากข้อมูลใดทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
กลายเป็นว่าเพื่อนสนิทคนนี้ของคนตายนางสาวบุญพายอมรับแล้ว
รับสารภาพว่าเธอฆ่านางสาวชดาทิพย์เพื่อนเธอจริง
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวนางสาวบุญพาไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็บอกว่าระหว่างเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุ
ซื้อเบียร์มาสองขวดมานั่งดื่มกันที่ห้องเช่าจริง
ตามที่มีกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้
ตอนนั้น ตัวนางสาวบุญพาเล่าว่าคนตายเนี่ยคุยกับชายคนสนิทของเธอ
เธอก็เลยโมโหเลยเกิดการทะเลาะกัน
ใช้ไม้ฟาดหัวเพื่อนไปสองครั้งแล้วเอาผ้าห่มห่อมัด
แล้วตีซ้ำอีกหลายทีจนเพื่อนเธอเนี่ยแน่นิ่ง
และเอาร่างขึ้นรถไปโยนไว้ที่สะพานค่ะ ทีนี้ค่ะ
ทางด้านของนางสาวบุญมีแสงสว่างอายุสามสิบหกปี
เสียใจนะที่น้องเนี่ยไปทำแบบนี้กับเพื่อนของตัวเอง
ไม่คิดจริงว่าน้องจะกล้าก่อเหตุฆ่าเพื่อน
ที่จริงแล้วเขาทั้งสองคนสนิทกันมาก
แล้วก็มักจะชอบไปเล่นการพนันด้วยกันอยู่เสมอค่ะ
ไม่ทราบจริงเพราะว่าน้องเขาก็คุกคีกันกับน้องลูกแล้วนะคะ
ก็ไปมากันก็เกือบทุกวันนะคะที่ว่า
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่
คือระหว่างที่นำตัวทางด้านของคนก่อเหตุนางสาวบุญพาเนี่ยนะคะ

ญาติค่ะตอนนั้นญาติของคนตาย
คือเขาพยายามวิ่งอะวิ่งกรูกันเข้ามาจะมาที่รถตำรวจอะ

เขาบอกว่าทำไมตำรวจขับรถวนหนีไปก่อนเลยนะ
แล้วต้องใช้วิธีการมาแอบส่งตัวนางบุญพาที่หลังโรงพัก
และนำตัวเข้าห้องขังแทนนะคะเพราะว่าญาติพี่น้องเยอะจริงๆ
แล้วมีช่วงหนึ่งญาติของคนตายค่ะ
มีคนที่โอ้โหเป็นลมล้มพับไปเลยเพราะความโกรธแค้นกับการกระทำของคนก่อเหตุ
ตะโกนด่าทอกันอยู่แบบนั้นนะคะ
ทีนี้ทางด้านของภูมิกับนะคะพระโต๊ะค่ะพันตำรวจเอกมนศักดิ์ค่ะ
ท่านบอกแบบนี้ว่าทรัพย์สินของคนตายที่หายไป
ตามคำบอกเล่าของตัวแม่ของคนตาย
ก็จะมีสร้อยคอสองบาทมีสร้อยข้อมือสามบาท
มีแหวนหนึ่งสลึงแล้วก็มีกุญแจบ้าน
แล้วก็ยังมีเงินสดที่ติดตัวเนี่ยประมาณ แปดพัน
ตอนนี้รู้มาแล้วนะคะว่าทองเนี่ยถูกนำไปขายเอาไว้ที่ชุมพร
เงินเนี่ยที่ไปขายทองเนี่ยประมาณสักหนึ่งแสนบาท
แล้วไปเจอกุญแจบ้านของคนตายเนี่ยที่ตรงลำธารตรงจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
จุดที่ตายแล้วก็มีบัตรประชาชน
แต่โทรศัพท์มือถือกับเงิน แปดพัน บาทเนี่ยนะคะยังหาไม่เจอ

เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สันนิษฐานแบบนี้ว่า
คนก่อเหตุเป็นไปได้ว่าเงินคงขาดมือ

แล้วก็ชอบตะเวนไปเล่นการพนันเล่นไพ่กับคนตายด้วย
อาจจะลวงเพื่อนมาฆ่าชิงทรัพย์
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะชิงทรัพย์
ส่วนข้อหาอื่นๆตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
คุณผู้ชม ศพของผู้ตายนะคะ
ทางครอบครัวนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดแหลมทรายค่ะ
ที่ตำบลพะโต๊ะแล้วนะคะจังหวัดชุมพร
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านั่นแหละค่ะ
พ่อของคนตายนายวัญชัยรอบครอบอายุห้าสิบเก้าปีบอกว่า
รับไม่ได้กับพฤติกรรมของคนก่อเหตุโหดเยี่ยมจริงๆ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ให้ขยายผลไปด้วยว่ามีคนร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่
เพราะ เชื่อ แบบนี้ว่า คน ก่อเหตุ เนี่ยไม่น่าจะทำคนเดียวได้ค่ะเขา กินเสร็จพอตอน มาส่งปุ๊บก็ ประมาณสัก
ทำแบบนี้ผมว่าโหดเยี่ยมแหละ
ใช่ทำแบบนี้คือมันผิดมนุษย์อะใช่โหดมากเลย
เป็นผู้หญิงที่ว่าแบบทำได้อย่างนี้ผู้ชายยังไม่ค่อยกล้าทำนะ
แต่ว่าผู้หญิงทำแบบนี้ผมถือว่า โหดและก็แนบเนียนแนบเนียนมากเลยครับ